ส่วนเรื่องนี้ก็ต้องตามกันต่อนะคะ เรื่องของเด็กอายุ สิบสี่ มีแฟนอายุ สิบ โอ้
อันนี้มันเป็นเรื่องที่เมื่อวานนี้พอมีข่าวออกไปหลายคนดูข่าวนี้แล้วบอกว่ามันสะเทือนใจ

มันไม่น่าเชื่อว่าจะเกิดขึ้นกับลูกแท้วางแผนฆ่าแม่ตัวเอง
ใช่แล้วแม่ก็คือเลี้ยงเรามาตั้งแต่เล็กตั้งแต่จนโตมาถึงขนาดนี้นะคะ

ใช่ค่ะทางพี่ชายของเด็กหญิงคนนี้ก็โอ้โหเศร้าใจมากนะคะ
ก็เชิญดวงวิญญาณแม่ไปประกอบพิธีทางศาสนาที่เชียงใหม่
แล้วก็ยังพูดถึงน้องสาววัยสิบสี่ปีด้วยบอกว่า
อยากให้กลับตัวกลับใจได้เมื่อพ้นโทษออกมานะ
อันนี้เป็นเสียงจากทางพี่ชาย
เหตุนี้เป็นเหตุการณ์สลดสะเทือนใจสังคมจริง

ที่ร่วมวางแผนกับแฟนหนุ่มอายุสิบหกฆ่าแม่ตัวเอง
เด็กหญิงอ้างว่าแม่ขัดขวางความรักของเธอ
กดดันดุด่ามาตลอดจนกลายเป็นคนเก็บกฎ
และบอกด้วยว่าเธอหวังจะฆ่าพี่ชายด้วยซ้ำแต่ไม่สำเร็จ
เพราะพี่ชายหนีออกมาขอความช่วยเหลือได้ก่อน
ดูสิคะนี่นะคะเป็นปากคำของเด็กผู้หญิงอายุสิบสี่ปี
ล่าสุดเช้าวันนี้พี่ชายอายุยี่สิบสามปีเนี่ยนะคะพร้อมกับญาติ
ก็นิมนต์พระหนึ่งรูปมาทำพิธีเชิญดวงวิญญาณของแม่ที่ห้องพัก
ภาพที่ทุกคนเห็นแล้วสลดหดหูใจเพราะว่าในห้องพักเนี่ย
คือยังไม่ได้ทำความสะอาดเลยค่ะเป็นคราบเลือดแม่
แล้วดูพี่ชายนะคะคือพี่ชายก็ยังมีตัวผ้าที่แบบแปะพันแผลเอาไว้
ทั้งบริเวณใบหน้าบริเวณลำคอแล้วก็ตรงบริเวณใต้คาง

ใช่ค่ะตอนนี้ก็เลยต้องเชิญดวงวิญญาณแม่ก่อน
เพราะว่าจะพาแม่กลับไปบำเพ็ญกุศลศพที่วัดเจดีอำเภอสันทรายจังหวัดเชียงใหม่นะคะ
พี่ชายก็เปิดใจบอกว่ากรณีน้องสาวอ้างว่าถูกแม่ตีกดดันดุด่านั้น
เป็นเรื่องการสั่งสอนระหว่างแม่กับลูกซึ่งเป็นเรื่องธรรมดา
แม่รักเป็นห่วงน้องมากรวมถึงตัวเขาเองก็รักน้องมาก
เขาต้องออกจากโรงเรียนตั้งแต่ปสามมาช่วยแม่เลี้ยงน้อง
ปัจจุบันทำงานเป็นพนักงานรักษาความปลอดภัยค่ะ
คือเขาจบได้แค่ปสามเพราะว่าต้องออกมาทำงานแล้วนะคะ

แล้วเห็นพี่เขาบอกว่าคืออยากจะให้น้องได้เรียนสูงตัวเองเลยยอมเสียสละแทน
เงินเดือนทั้งหมดของพี่ที่ได้มาเขาก็ให้แม่เป็นค่าใช้จ่ายรวมถึงส่งน้องเรียน
ถามว่าให้อภัยน้องสาวได้ไหมตอนนี้เขาบอกเขายังคิดอะไรไม่ออกเลย
หวังแต่ว่าเมื่อพ้นโทษออกมาแล้วน้องจะกลับตัวกลับใจได้นะคะ
ฟังเสียงพี่ชายหน่อยค่ะ ให้อภัยน้องไหม ผมก็บอกไปแล้วมัน มันจุกมันโลกมันมันจุกมัน เราเห็น แม่ครับ

หากแม่ดูอยู่อยากบอกอะไรกับแม่คะ ไม่

ผมอยู่ได้ ผมอยู่ได้
ผมเมื่อก่อนอยู่กันสามคน

แต่ว่าผมคงจะออกมาไม่ได้

น้องจะเป็นคนใหม่ดีขึ้นกว่าเดิม

หวังครับหวังหวังให้คิดได้
แล้วก็ ทำตัวเองให้มันดีกว่านี้ครับ
ฟังแบบนี้แล้วคือหลายคนบอกว่าได้ฟังเสียงสัมภาษณ์ของพี่ชาย
แล้วก็บอกว่าโอ้โหดูแบบเป็นพี่ชายที่ดีแล้วก็กระตันดูด้วยนะคะ

นอกจากนี้เนี่ยพี่ชายเขาก็ฝากขอบคุณด้วย
คือมีคนใจบุญบริจาคเงินให้ค่ะ
ผ่านทางบัญชีมาแล้วเนี่ยกว่าหนึ่งแสนบาทนะคะ
ซึ่งพี่ชายบอกว่าพอแล้วคือมากพอแล้วขอหยุดรับบริจาค
เพราะว่าเงินจำนวนนี้เนี่ยจะนำไปจัดการงานศพของแม่แล้วก็ทำบุญค่ะ

เพราะว่าตอนนี้พี่ชายเองก็ลงเรียนกศน.
ตั้งใจจะเรียนให้จบมปลาย
แล้วก็อาจจะทำงานควบคู่กันไปด้วย
เพราะว่าเจ้าของบริษัทรอปภก็ให้ความช่วยเหลือเขาไว้ดีมาก
ห้องพักนี้เป็นของแม่ก็จะต้องอยู่ที่นี่ต่อไป
รับภาระผ่อนชำระต่อเองนะคะ
เพื่อนบ้านค่ะทั้งเพื่อนบ้านอย่างป้าวาดบอกว่า
ครอบครัวนี้ก็มีกันอยู่สามคนแม่ลูก

ว่างเมื่อไหร่แม่จะพาลูกไปกินข้าวนอกบ้านกัน
ไม่เคยพบเห็นการใช้ความรุนแรงทุบตีทำร้ายลูกสาว

อยู่ห้องตรงข้ามกันมันต้องได้ยินอยู่แล้ว
โดยผู้ตายเป็นแม่เลี้ยงเดี่ยวก็ต้องรักและห่วงลูกเป็นธรรมดาค่ะ
ฟังเสียงของเพื่อนที่อยู่ห้องตรงข้ามหน่อยค่ะ
มันเกิดเพราะปัญหาครอบครัวจนทำให้น้องเนี่ยเกิดมีภาวะแบบนี้
คุณพี่ที่อยู่ห้องตรงข้ามเนี่ยมองว่าเขามีปัญหากันจริงไหมคะ?
ไม่แน่ใจว่าเขามีปัญหากันจริงหรือเปล่าแต่เพราะว่าเขาเป็นคนเงียบเก็บกฎ
แล้วก็เขาเป็นคนเงียบเขาจะอยู่แต่ในห้องอะค่ะ

วันหยุดวันอะไรเขาก็จะไม่ออกไปไหนเลย
เหมือนบางทีเขาก็จะได้ยินเสียงว่า
ทำไมไม่ซักผ้าเล่นแต่โทรศัพท์อะไรประมาณนี้
เสียงบ่นเสียงบ่นของแม่